ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมมีคลิปภาพเหตุการณ์
ประทะคามรมกันระหว่างคนขับรถบิ๊กไบท์

จอดแต่ถูกบิ๊กไบท์เนี่ยมาต่อว่าต่อขานถึงแม้
ขอโทษไปแล้วหลายรอบก็ตามครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแยกสามยอด
ของวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ

ผมอยู่สอนอจักรวรรดินะเว้ยนะฮะ

จอดรถเดินตามรถเมษายห้าสิบหก
พอประตูรถเปิดก็ตะโกนขึ้นไป
ราคาแพงสามแสนมีปัญหาชดใช้หรือเปล่า

คนขับรถเมย์ตะโกนให้ผู้โดยสารเป็นพยานนะครับ
จากนั้นชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจสวนกลับมา

ตนเองเป็นตำรวจยศจ่าสิบเอก
อยู่สนจักรวรรดิเดี๋ยวเจอกัน

ทำไมถึงบอกว่าตัวเองเป็นยศยศจ่าสิบเอก

ทีนี้ก็ไปถามคนขับรถเมย์
ห้าสิบหกคือในเล่อายุสี่สิบเอ็ดปี

ก็บอกว่าระหว่างที่กำลังจอดรถติดไฟแดง

แต่ว่าตรงนั้นมันค่อนข้างจะแคบด้วยนะครับ
จึงทำให้ไม่สามารถจะแทรกได้

จอดรถอยู่ที่บริเวณตรงนั้น

นะครับ ช่วงจังหวะไฟเขียวเนี่ย

เพื่อจะออกตัวรถก็เลยพุ่งออกไป
เกือบที่จะไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์

รถใหญ่เนี่ยจะมองไม่เห็นจุดนั้นเหมือนกันนะฮะ

ก็ไม่พอใจแล้วก็พยายามจะขึ้นมาบนรถเมย์

ด่าทอมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
อันนี้เป็นสิ่งที่คนขับรถเมย์เล่านะครับ

ถ้าชนมีปัญญาจ่ายไหม
พร้อมทั้งให้ของลับด้วย

กลัวว่าเหตุการณ์จะบานปลาย
ตัวคนขับรถเมย์เองก็ยกมือไห้
ขอโทษแต่ว่าทางคู่กรณีเนี่ยไม่ยอมครับ
พยายามจะเรียกให้คนขับรถเมล์เนี่ยลงไปข้างล่างลงมาไหมนะลงมาจากรถเลยดีกว่าเพื่อเคลียร์ปัญหากันข้างล่างแล้วก็พูดจาอ้างว่าเป็นตำรวจสน.จักรวรรดิยศจ่าสิบเอกชื่อว่ากฤษ
ให้มีอะไรเนี่ยไปเคลียร์กันที่โรงพักเลย
ไปฟังเสียงคำอธิบายของคนขับรถเมย์นะครับ
รถผมจอดติดอยู่ครับเขาแทรกข้างมา
เขาแล้วเขามาแอบอยู่จุดบอดของรถ
จังหวะรถขยื่นข้างหน้าขยื่นครับผมก็เลยใส่เกียร์
ใส่เกียร์แล้วรถมันก็กระดิกหน่อยหนึ่ง
แต่รถไม่ได้ชนเขานะครับผมมองเห็นหมวกกันน็อกเขาก่อน
ผมก็เลยเบรก พอเบรกเสร็จเขาก็
เข้าไปขวางข้างหน้าผมแล้วก็ยกนิ้วให้
แล้วเขาก็โบกให้เข้าข้างทางผมก็ไปโบก
โบกเข้าผมก็ไปจอดถามกับเขา
แล้วเขาก็โวยวายโวยวายผมผมก็ไม่รู้จะพูดไงผม
คือมันก็เป็นมุมอับพอดีแต่ก็โชคดีที่จังหวะออกตัว
เหลือไปเห็นหมวกกันน็อกของคนขับซะก่อนก็เลยก็เลยเบรกเอาไว้ได้ทัน
ทำให้รถไม่ได้ไปเฉียวชนกันนะครับ
ทีนี้ด้านพันธุ์ตำรวจเอกโชคชัยคณะเจริญผู้กำกับการสอนอ
จักรวรรดิยืนยัน ในสถานีตำรวจไม่มี

แต่ในสถานีตำรวจแห่งนี้มีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อและรุ่นเดียวกันกับที่อยู่ในคลิปอันนี้ปรากฏอยู่เป็นของนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกและดาบตำรวจ พอเรียกตำรวจทั้งสองนาย
ที่เกิดขึ้นบอกว่าทางสอนอเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
บุคคลที่แอบอ้างว่าเป็นตำรวจอยู่สนจักรวรรดิเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ในสอนอนี้เป็นใคร
แล้วหากมีความเท็จจริงอย่างไรจะรายงานความคืบหน้าต่อไป
เพราะถือว่าถ้าไม่จริงก็แอบอ้างไปแอบอ้างเสร็จก็ทำให้สนเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงไปถึงวงการของตำรวจด้วย
ใช่ค่ะ ยศก็ไม่ตรงกันกับเจ้าของตำรวจนะฮะแล้วก็อ้างว่าอยู่สอนอนี้
แต่พอตรวจสอบไปไม่มีคนชื่อกริจอยู่สอนอนี้ด้วยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่นะครับ